เจ้าหน้าที่เร่งอพยพชาวบ้านออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุสารแอมโมเนีย
รั่วไหลในโรงน้ำแข็งจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งเบื้องต้นมีคนงานได้รับบาดเจ็บถึงสามสิบห้าคน

ขณะที่ผู้ว่าสั่งโรงงานหยุดการผลิตชั่วคราวแล้วนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ เกิดขึ้นภายในโรงน้ำแข็งอยุธยา
พื้นที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ โดยผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นพนักงานรวม สามสิบห้า คน ซึ่งทุกคนนั้นสูดดมสารแอมโมเนียเข้าไปจนทำให้หายใจไม่ออก
ทางเจ้าหน้าที่มูลที่พุทธไทยสวรรค์ช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลพระนครสิทธิยาแล้วนะครับ
ด้านของนายคงคาแก้วสะแสนผู้ดูแลโรงน้ำแข็งบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยในช่วงเย็นมีรถเก็บของเก่าเข้ามารับซื้อของเก่า แล้วรถเก็บของเก่าเนี่ยไปชนกับถังสแตนเลสความจุ
ที่ใช้บรรจุสารแอมโมเนียล้มลงไปหนึ่งถังทำให้สารแอมโมเนียเริ่มระเหยออกมานะครับตั้งแต่ในช่วงเย็นจนมาถึงช่วงค่ำส่งผลให้พนักงานนั้นสูดดมสารแอมโมเนียเข้าไป
จนทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอกครับ
ต่อมานายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แล้วก็นำคณะเดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาล
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อย
โดยมีอาการแน่นหน้าอกนะครับแพทย์จึงให้รอดูอาการ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ยังสั่งให้อพยพชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง

และสั่งให้โรงงานหยุดการผลิตชั่วคราว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งนะฮะ
ก็เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เจ็บป่วยด้วยนะฮะ